ขนมโบราณอย่างขนมตังเมเนี่ยทุกวันนี้หาทานไม่ง่ายเหมือนกันนะ
อยากให้คุณผู้ชมไปชมกันเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของตังเมโบราณสูตรพิเศษค่ะ
เนี่ยกำลังต้มน้ำตาลเดือดปุดเลยนะคะ
เป็นกระบวนการเริ่มต้นในการทำตังเมสูตรโบราณที่นางมารินีเกิดอินชาวา
อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยกำลังทำค่ะ

ครับแล้วสูตรนี้นะคะก็เป็นสูตรที่ทำมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อ
แล้วก็สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน
วิธีการทำก็เอาน้ำตาลแบะน้ำตาลทรายแบะแซ
แล้วก็น้ำมาตั้งไฟเคี่ยวด้วยเตาถ่านประมาณสองชั่วโมง

และตอนนี้นะคะก็คือจะนำไม้ไผ่มาใช้เป็นสบับราว

ขั้นตอนนี้ถือว่าสำคัญมากเลยนะคะ
โดยจะต้องใช้น้ำมันเจียวนี่แหละกับหอมแดงมาทาเอาไว้
เวลาสาวขนมแบบนี้เอาน้ำตาลไปพาดไว้แบบนี้
มันจะได้ไม่ติดมะพร้าวไม่ติดตัวไม้ไผ่นะคะ
แล้วก็ลาดไปแบบนี้สักหน่อยเนี่ย
มันก็จะต้องแบบ เคยเห็นอะ เพื่อเพื่อให้มันแบบยืดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ?
ใช่ไหมเออนี่ดูสิครับโอ้มันเหนียวแบบยืดยาวแบบโอ้โห

ใช่ในการให้น้ำตาลเนี่ยมันแบบเป็นทางเป็นเส้น

ถูกต้องคือต้องใช้เวลาในการทำแล้วก็ความเชี่ยวชาญด้วย
จากนั้นก็มาแผ่ไว้ในกระด้งแล้วก็เนี่ยขาดไม่ได้
ถั่วลิสงที่คั่วจนหอมนะคะแล้วก็เอามานวดคลุกเคล้าให้เข้ากัน
จากนั้นค่ะก็ถึงเวลาแบ่งสรรปันส่วน
ก็จะหยิบใส่ถุงเป็นก้อนก้อนละประมาณขีดนึง
แค่นั้นแหละแล้วก็จัดส่งขายให้กับลูกค้าในราคาถุงละสิบบาท
อา นี่ๆๆ ๆเป็นก้อน ๆ แบบ นี้ใช่ไหม มัน จะเหนียวหนึบแล้วก็ กรอบเจ้าถั่วคั่วนี่แหละ ราคาย่อมเยา ยิ่งถั่ว เยอะ ๆ ยิ่งแบบ อุ๊ย เอร็ด อร่อยนะ คะคุณ โอ๊ยน่ากินเนาะ เออซื้อเลยครับเวลาไปออกงานนี่เวลามีงานนะ
หอมมันหวานมันอย่างนี้
แบบว่าเป็นขนมเป็นของว่างที่ทานได้แบบระยะยาวค่อยทาน ทานยาก
จริงครับน้องใบตองปัจจุบันนี้หาทานยากนะตังเมเนี่ย
แล้วนี่วิธีแบบโบราณจริงคือใส่ถุงแพ็คธรรมดาเลยนะคะคุณผู้ชม
ก็ถือว่าใครอยากจะลองตังเมโบราณแบบนี้เรามีเบอร์โทรศัพท์ให้คุณผู้ชมด้วยนะ
ศัพท์อะไรฮะ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด
ตังเมโบราณที่จังหวัดสุโขทัย

ที่จังหวัดสุโขทัยเนี่ยอันนี้ผมเล่าเป็นประสบการณ์ของผมแล้วกัน

แล้วตังเมที่เขามาขายเขาก็ปั่นจักรยานมาขายนี่แหละ
แล้ววิธีการขายของเขาคือเด็กเราก็ชอบสนุก
ที่เวลาซื้ออะไรมันต้องลุ้นนิดลุ้นหน่อย
ก็คือหยอดเหรียญลงไปแล้วมันก็จะเหมือนเป็นการเสี่ยงทาย

เข็มทิศไปชี้ตัวเลขอะไร
คุณก็จะได้ตังเมจำนวนข้อขนาดนั้น

พ่อค้าก็จะดึงมาจะสาวตังเมออกมา